แล้วก็วันนี้เนี่ยมีข้อเสนอแนะออกมาจากหลายภาคส่วนนะคะ
บ้างก็เสนอว่าต่อท่อลมออกมาจะได้ไหม
มีชาวต่างชาติเขาก็เสนอตัวว่าอยากจะเข้าช่วย
มีวิธีการอื่นไหมที่จะช่วยทั้งสิบสามชีวิตออกจากถ้ำหลวงนะคะ
แต่ตอนนี้เราไปดูบรรยากาศสดที่นั่นกันก่อนคุณภาคภูมิคุณผู้ชมค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะทั่วโลกให้ความสำคัญทั่วโลกให้ความสนใจนะคะ
สื่อต่างชาติก็เกาะติดอยู่ที่นั่นนะคะ
คุณทัศนัยโคตรทองผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีอยู่ที่นั่นมาตลอด
เขาก็ได้มีการเก็บรวบรวมบรรยากาศมานะคะ
ว่าสื่อต่างชาติเนี่ยเขาทำหน้าที่ในการนำเสนอข่าวนี้ยังไงบ้างอะนะคะ คุณทัศนัยโคตรทองก็รายงานมาตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะคะ อยู่ในพื้นที่ก็มีการเก็บรวบรวมปฏิบัติการตลอดทั้งวันนี้ค่ะ นี่ค่ะอย่างที่เห็น
ภาพสดณตอนนี้เลยนะคะที่ถ้ำหลวงจังหวัดเชียงรายนะคะ
อย่างที่บอกค่ะว่าเจ้าหน้าที่ไม่ได้หยุดเลย
ยังไม่มีการถอนกำลังเลยนะคะ
เนี่ยค่ะการสูบน้ำออกยังคงเดินหน้า
สอนคุณผู้ชมครับกลับมาติดตามภาพบรรยากาศสดจากบริเวณ
ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงบรายแห่งนี้นะครับ
ผมไปตรวจสอบระดับน้ำในถ้ำรวมทั้งปากถ้ำในถ้ำเอง
ณเวลานี้ครับคุณผู้ชมต้องบอกว่าน้ำนั้นลดลงมากที่สุดในรอบ สิบสอง วันที่ผ่านมา
ก็อาจจะเป็นข่าวดีเป็นสัญญาณบวกนะครับว่า
เราอาจจะสามารถนำตัวทั้งสิบสามคนออกมาจากถ้ำหลวงแห่งนี้ได้เร็ววันนะครับ
ทั้งเมื่อสักครู่ที่ผ่านมามีการเพิ่มกำลังของหน่วยซิลสักประมาณสามสิบกว่าคนเข้ามาประจำการณจุด
นี้ก็ไม่แน่นะครับว่าอาจจะมีข่าวดีในเร็ววันนี้ครับ ก่อนอื่นพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศเมื่อช่วงเย็นๆที่ผ่านมากันก่อนนะครับ ก็คงปฏิเสธไม่ได้ว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนั้นเป็นข่าวที่โด่งดังไปทั่วโลกนะครับ
เหตุการณ์นี้มีสื่อมวลชนต่างประเทศเข้ามาเกาะติดทำข่าวที่นี่ค่อนข้างจะหลากหลายแล้วก็เดินทางมาจากทั่วโลก
วันนี้ผมมีโอกาสได้ไปคุยกับคุณปรางทองจิตเจริญกุลครับ
เป็นผู้สื่อข่าวจากสำนักข่าวญี่ปุ่นเกียวโดนิวส์
เธอเป็นคนไทยนี่แหละครับแต่ว่าไปทำงานให้กับทางด้านสื่อของญี่ปุ่น
แล้วบอกกับผมว่าทันทีที่รู้ข่าวก็เลยถูกส่งตัวมาประจำการที่นี่
มาทำข่าวที่นี่ สื่อของญี่ปุ่นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคนที่ประจำการที่ไทยเอง
ปุ่นเองหรือว่าประจำการอยู่ที่ประเทศอื่น
ถูกเรียกตัวมาแล้วก็ส่งมาทำข่าวที่ถ้ำหลวงแห่งนี้จำนวนหลายสำนักนะครับ
โดยต่างฝ่ายเองก็มีการคาดการณ์ว่าอาจจะมีการนานถึงสี่เดือนหรือเปล่า
ถึงจะสามารถนำตัวทั้งสิบสามคนออกมาได้
แต่ส่วนตัวส่วนตัวเองเธอบอกว่ายังไงก็เชื่อว่าจะสามารถนำทั้ง สิบสาม คนออกมาจากถ้ำหลวงแห่งนี้ได้นะครับ
ส่วนคนญี่ปุ่นที่ติดตามข่าวก็บอกว่าลุ้นไปด้วยนะฮะ
แล้วก็เอาใจช่วยทั้งสิบสามคนตามไปด้วย
แล้วก็มีการไปโพสต์ในโซเชียลชื่นชมเด็กไทยทั้ง สิบสอง คนของทีมหมูป่ารวมทั้งโค้ชเอง
เพราะว่าสามารถพูดตอบโต้เป็นภาษาอังกฤษให้กับนักประดาน้ำชาวอังกฤษได้อย่างดีครับ
โดยคนญี่ปุ่นเองให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เป็นกระแสบวก
แล้วก็ค่อนข้างจะเอาใจช่วยเป็นอย่างมาก
ไปฟังเสียงของเธอพร้อมกันครับ
คนญี่ปุ่นสื่อญี่ปุ่นเองเขาให้ความสนใจข่าวนี้มากน้อยแค่ไหน

เท่าที่ดูจากการส่งจำนวนนักข่าวหนึ่ง

ไม่ใช่คนไทยที่เราไปช่วยแต่ว่าเป็นนักข่าวญี่ปุ่นเอง
แล้วก็อย่างของเราก็คือมีของมาเพิ่มไม่ใช่แค่ญี่ปุ่นที่ประจำที่กรุงเทพ
แต่เป็นญี่ปุ่นที่อยู่ที่ประจำญี่ปุ่นอยู่แล้ว
แล้วก็ญี่ปุ่นที่ประจำที่ประเทศอื่นก็ลนเรียกมานี่เพื่อมาช่วย
สำหรับเขาเขาถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจน่าติดตาม
เคยเกิดเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้ที่ญี่ปุ่นมาก่อนมาตั้งแต่ทำงาน
เรื่องถ้ำเราไม่เห็นอาจจะเป็นแผ่นดินไหวหรืออะไรอย่างนี้
ใช่แล้วก็บ่อยด้วยที่นู่น ตอนนี้สื่อ
จะไม่ต่างกับสื่อชาติอื่นนะก็คืออย่างที่เราบอกว่าเลวร้ายสุดนานที่สุดก็คงเป็นสี่เดือน

ก็คงต้องออกมาเร็วนี้แล้วแล้วก็สื่อญี่ปุ่นก็ส่วนมากก็คิดว่าคิดว่าน่าจะช่วยออกมาได้
อีกหนึ่งคนที่ผมได้มีโอกาสไปพูดคุยในวันนี้คือ
บิโลอนุรักษ์นะฮะเธอเป็นหญิงชาวมุสลิม
ซึ่งอาศัยอยู่ที่เชียงบรายแล้วก็มีโอกาสได้ไปอาศัยอยู่กับลูกสาวที่มาเลเซีย
วันนี้ครับเดินทางมาพร้อมกับเพื่อนพร้อมกับญาติ
เอาอาหารที่เป็นของอิสลามเป็นอาหารฮาราวขึ้นมาให้กับบุคลากรที่เป็นคนมุสลิม
ที่ประจำการอยู่ด้านบนเอาไว้ทานกัน
บอกกับผมว่าถึงแม้จะเป็นคนมุสลิมไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่าคนมาเลเซีย
โดยเฉพาะคนมาเลเซียต่างให้ความสำคัญแล้วก็ติดตามเหตุการณ์นี้เป็นอย่างมาก
เป็นข่าวดังที่เกิดขึ้นที่มาเลเซียเลยนะครับ
พอรู้ข่าวว่าเจอแล้วเนี่ยเธอเองก็ดีใจทุกคนก็ดีใจ

แล้วก็บอกว่าจะตามลุ้นจนกว่าจะสามารถนำทั้งสิบสามคนออกมาจากในถ้ำได้นะครับ
ส่วนบรรยากาศที่บริเวณถ้ำหลวงแห่งนี้ตลอดทั้งวันนะครับ
ทางด้านของนายนรงศักดิ์โอสธนากรภูมิในการศูนย์สอร.
ก็มีการแถลงข่าวเพียงครั้งเดียวเมื่อช่วงเช้านี้เองนะครับ
แล้วก็ตอนนี้ก็ต้องติดตามข่าวสารท่านเองก็บอกว่า
เรื่องของข่าวสารอาจจะช้าไปหน่อยเพราะว่าข่าวสารจากด้านในออกมาด้านนอก
ค่อนข้างจะช้าต้องใช้เวลาก็มีการขาดการติดต่อสื่อสารกันบ้าง
ข้างจะยากลำบากนะครับระยะทางค่อนข้างจะไกลไปกลับถึงสิบเอ็ดชั่วโมง
แต่ว่าจากข้อมูลที่เราตรวจสอบจากทางด้านของทีมกู้ภัยที่เข้าไปทำงานในถ้ำ
บอกว่าตอนนี้เนี่ยน้ำลดระดับลงค่อนข้างมากบางจุดก็สามารถเดินได้ด้วยซ้ำไป
จากความพยายามในการพร่องน้ำการเจาะบาดานเพื่อระบายน้ำออกจากถ้ำ
วันนี้เองก็ไม่มีฝนตกก็เป็นสัญญาณที่ดีครับ
ทำให้ปฏิบัติการกู้ภัยยังคงดำเนินต่อไปตามแผนที่วางเอาไว้
แต่ว่าการนำตัวทั้งสิบสามคนออกมาจากถ้ำ
ไม่ว่าจะถามใครตอนนี้ไม่สามารถมีใครตอบได้นะครับว่า
จะสามารถนำทั้งสิบสามคนออกมาได้เมื่อไหร่
ในขณะที่ตอนนี้เองก็ยังไม่มีใครประเมินได้ว่าจะนานแค่ไหน
เพราะว่าต้องมีการประเมินแบบวันต่อวันนะครับ
ไปดูเรื่องของการอัปเดตสถานการณ์น้ำในถ้ำล่าสุด
ช่วงสิบแปดนาฬิกาหรือว่าหกโมงเย็นที่ผ่านมาครับ
ระดับน้ำหน้าถ้ำอยู่ที่ยี่สิบแปดเซนติเมตร
ซึ่งถือว่าลดลงมากที่สุดในรอบ สิบสอง วันที่ผ่านมา
ส่วนระดับน้ำที่ระยะทางเข้าไปสามร้อยเมตรจากปากถ้ำอยู่ที่สี่สิบห้าเซน
และระยะ หนึ่งพันห้าร้อย เมตรจากปากถ้ำลดลงอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า เซนครับ
ทั้งหมดทั้งมวลตอนนี้น่าจะเป็นสัญญาณบวกสัญญาณที่ดีนะครับ
ซึ่งก็อาจจะมีการลดลงอย่างต่อเนื่องซึ่งเราก็ยังคงก่อติดกันเรื่องนี้กันต่อไป
โดยเฉพาะเรื่องของปริมาณน้ำซึ่งเป็นสิ่งสำคัญที่สามารถทำให้ประเมินได้นะครับ
ว่าจะสามารถนำตัวทั้งสิบสามคนนั้นออกมาจากถ้ำหลวงแห่งนี้ได้เมื่อไหร่ครับ
คุณผู้ชมครับล่าสุดเราได้สอบถามไปยังทหารที่ทำงานอยู่ด้านในบอกว่าตอนนี้เนี่ย
มีการเดินสายออกซิเจนบริสุทธิ์จากบริเวณด้านหน้าเข้าไปที่ถ้ำแล้วก็ไปที่โถงสาม
แล้วก็จะมีการเดินสายต่อไปที่เนินนมสาวด้วย
ต้องการให้ด้านในถ้ำนั้นมีอากาศหายใจอย่างเพียงพอ
เพื่อหล่อเลี้ยงทุกกำลังพลรวมทั้งสิบสามคนที่อยู่ในถ้ำด้วยนะครับ
นี่ก็เป็นความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้นบริเวณถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงรายแห่งนี้นะครับ
ทัศนัยโค้ทองรายงานสดจากบริเวณหน้าถ้ำครับ